เคลื่อนไหวของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ

นำโดยวิลาวันอภิญญาพงศ์ปลื้มจิตถิ่นขาวนุสลาต้อมคำ
เดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ครั้งที่ ยี่สิบ ที่ประเทศเกาหลีใต้
ทีมชุดนี้ยังยึดผู้เล่นจากการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกรอบแรกที่โปแลนด์นะครับ
เปลี่ยนแปลงเพียงแค่ที่คำพรช้างเขียวครับ
ที่เข้ามาแทนที่ของอัชลาพรคงยศที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์
โค้ชด่วนในศรีวัชละเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนกล่าวว่าสภาพความพร้อมของทีมเวลานี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ส่วนเรื่องของอาการบาดเจ็บนักกีฬาได้มีการฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับ
เป้าหมายรายการนี้ตั้งไว้ที่ติดหนึ่งในสี่
วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ที่เกาหลีใต้